ท่านผู้ชมครับก็คงจะเข้มข้นขึ้นเรื่อย
ในช่วงของการเลือกตั้งสอสอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีขบวนขันหมากไปที่ธรรมเนียบ

จะไปสู่ขอพลเอกประยุทธ์มาเป็นบัญชีรายชื่อนายก

แต่ดูความเคลื่อนไหวในส่วนของพักเพื่อไทยก่อนนะครับ
วันนี้คณะกรรมการบริหารภักดิ์เพื่อไทย
มีมติเห็นชอบเกี่ยวกับบัญชีรายชื่อนายรัฐมนตรี

ก็จะส่งไปสามคนเลยนะครับ
มีคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
นายชัดชาติสิทธิพันธ์และนายชัยเกษมนิติสิรินะครับ
นายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพักบอกว่า
ที่เสนอชื่อสามคนก็เนื่องจากทั้งสามคน
มีความรู้ความสามารถเหมาะสมในแต่ละด้าน
ทั้งด้านการเมืองด้านเศรษฐกิจและด้านกฎหมาย
ในที่ประชุมได้พิจารณาสามรายชื่อก็ประกอบไปด้วย
คุณหญิงสุดารัตน์นะครับท่านชัชชาติ และก็ท่านชัยเกษมนิติสิรินะครับ
ทั้งสามชื่อนี่จะถูกเข้านำเสนอขึ้นเป็นบัญชีนายกรัฐมนตรี
ของพรรคเพื่อไทยโดยไม่ได้มีการจัดลำดับ
ทั้งสามชื่อจะเป็นสามชื่อที่เสนอตัวให้พี่น้องประชาชน
ได้ร่วมกันพิจารณานะครับแล้วก็จะนำพาพรรคเพื่อไทย
ในฐานะของทีมงานพรรคเพื่อไทยนะครับที่มีทุกฝ่าย
ท่านกิติรัตน์ก็จะเป็นองค์ประกอบในการช่วยทำงานด้านเศรษฐกิจของภาค
แล้วก็ท่านวิโรจน์ก็จะนำพามวลสมาชิกทั้งหมดเนี่ยเข้าไปร่วมกัน
เราห้าทั้งหมดของกรรมการบริหารทั้งห้าผู้นำของเรา
และทั้งส่วนต่างก็จะสามารถนำพาพรรคเพื่อไทย

ขณะเดียวกันวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัฒน์นะฮะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่า ได้เชิญชวนให้บีดาทำไลฟ์สด

ก็แล้วแต่แล้วแต่คนว่าจะนิยมชมชอบแบบไหนยังไงนะ
ทีนี้ไปดูพักพลังประชารัฐกันหน่อยนะครับ
นี่เป็นภาคการเมืองที่ทุกคนกำลังจับตามองอยู่
เกี่ยวกับบัญชีรายชื่อนายรัฐมนตรีที่จะเสนอในช่วงการเลือกตั้ง
ซึ่งทางพักบอกว่าวันพรุ่งนี้ถือเลิกงามยามดี
เวลาสิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
แกนนำพักพลังประชารัฐนำโดยนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพัก
จะเดินทางไปทำเนียบรัฐบาลนะครับ ไปเชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรี
หัวหน้าคณะคอสช ให้มาเป็นหนึ่งในบัญชีรายชื่อนายกของพัก
คือพักเนี่ยเขาตกลงเขาจะเสนอสามชื่อ
ใช่ค่ะ คนที่สองก็นายอุตมะสวนายน
คนที่สามก็ดรสมคิตจตุศรีพิทักษ์
รองนายกหัวหน้าทีมเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งทางโฆษกพรรคนะครับ
บอกว่า เวลาดังกล่าวเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับเลิกยามนะ
แต่ว่าก็นัดกันเวลานั้นสิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันพรุ่งนี้
ส่วนวันที่สองกุมภาพันธ์ภักดิ์พลังประชารัฐ
จะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอสามร้อยห้าสิบเขต
กับว่าที่ผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยห้าสิบคน
คือส่งครบเลยห้าร้อยคนรวมถึงจะประกาศนโยบายของพักด้วย
ใช้สถานที่สนามฟุตซอลบางกอกอารีน่าหนองจอกนะครับ
ค่ะ อ่า ทีนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
จะตอบรับคำเชิญหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ท่านนายกก็บอกว่าถ้าพรุ่งนี้มาเชิญ
ก็ขอบคุณและยินดีแต่ยังไม่รับ
เพราะยังมีเวลาตัดสินใจจนถึงแปดกุมภาพันธ์
เรื่องนี้ขอให้หยุดถามกันได้แล้วไม่ต้องมาถามทุกวัน
ยังยังยังก็เสนอก็เรื่องเขา
ว่าเชิญผมเมื่อไหร่ก็จะผมมีเวลาถึงวันที่แปดนั่นแหละ
เขามาเชิญผมเมื่อไหร่ก็ผมก็รับยินดีขอบคุณ
แต่ยังไม่รับ ขอบคุณที่เชิญ
ก็มาเชิญก็รับทราบว่ามาเชิญผมแต่ผมจะรับไม่รับ
ผมมีเวลาพินาที่จะประกาศรับเซ็นตอบรับเป็นเอกสารผม
ถึงวันที่แปดไม่ต้องมาถามผมทุกวันหรอก
คือตามกฎหมายผู้ที่แต่ละพักจะเสนอชื่อสนับสนุนให้เป็นนายก

ใช่ค่ะ ทีนี้ทางโฆษกรัฐบาลก็เปิดเผยหลังจากหารือ
ร่วมกับอาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
แล้วก็มีการหารือกับตัวแทนกรกตเนี่ยนะคะ
ถึงความเหมาะสมว่าอ้าวถ้าพลเอกประยุทธ์ตอบรับขึ้นมาเนี่ยจะต้องยังไง
นายกจะต้องหยุดโพสต์ข้อความในโซเชียลทุกช่องทาง
ชั่วคราวจนกว่าจะถึงวันเลือกตั้งเพื่อไม่ให้สุ่มเสี่ยงทำผิดกฎหมาย
และเกิดความไม่เหมาะสมแต่รายการทุกคืนวันศุกร์
รวมไปถึงคอรมอสัญจรยังทำได้
แต่ก็สุ่ม เสี่ยงต้องระวังคำพูดด้วย อันนี้ต้องระวัง อืม อ๋อ
คือตามกฎหมายเนี่ยรัฐบาลและคอสชไม่ใช่รัฐบาลรักษาการด้วยนะฮะ
คือตามกฎหมายเนี่ยสามารถทำอะไรทุกอย่างได้ตามปกตินั่นแหละ
แต่กำลังพูดกันถึงเรื่องของความเหมาะสม
ใช่ถ้าตอบรับเนี่ยค่ะก็ท่านนายกก็พูดไปแล้วก่อนหน้านี้ว่า
ก็จะไม่ลาออกจากการเป็นนายกด้วยนะถ้าตอบรับนะ
เพราะกฎหมายก็ไม่ได้บอกว่าต้องลาออกจากการเป็นนายก
และต้องทำหน้าที่ต่อเพียงแต่ว่าทางกฎหมายไม่ผิด
แต่ว่าความเหมาะสมหรือบรรทัศน์ทางการเมือง
ถ้าท่านเป็นนายกด้วยแล้วไปเป็นผู้ที่
มีส่วนได้ส่วนเสียกับการเลือกตั้งในฐานะแคนดิเดตนายกด้วย
จะเป็นการได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของการหาเสียงด้วยไงคะ
เพราะถ้าเป็นรัฐบาลตามปกติเวลาเป็นยุบสภาจะเป็นรัฐบาลรักษาการ
เขาจะห้ามเอาไว้ว่าห้ามทำแบบนั้นห้ามทำแบบนี้
อย่างนี้ฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลวันนี้เขาเลยหารือกับกรกต.

แต่อาจารย์วิศนุก็เหมือนกับพูดเปลยว่าถ้าเอาให้ดีที่สุดเลยนะ
ถ้าพลเอกประยุทธ์ตอบรับคำเชิญของพักพลังประชารัฐนะ
ก็คือไม่ต้องหาเสียงไม่ต้องทำอะไรเลย
แบบทำงานนายกอย่างเดียวปกติ
ไม่ต้องไปช่วยหาเสียงไม่ต้องไปพูดไปคุยอะไรทั้งสิ้นอันนี้จบ

ก็เนี่ยเขาบอกควรจะหยุดโพสต์โซเชียลชั่วคราว
เพราะเรื่องงานก็ไม่ได้เหรอ เหรอ อ่าเดี๋ยวรอไม่เกินวันที่แปด ควรจะ มัน
วันสุดท้ายของวันส่งรายชื่อผู้สมัคร

พรุ่งนี้คุณเขียนมาสอนก็อย่าไปถามบิ๊กตู่อีกนะ

ตู่บอกแล้วว่าอย่ามาถามอีกไม่ต้องถามแล้วนะ

นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
บอกว่าเมื่อเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าพลเอกประยุทธ์จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ
ดังนั้นศักดิ์ศรีของพลเอกประยุทธ์กับตัวเองก็ถือว่าเท่าเทียมกัน
ถือว่าเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งนายกของประเทศไทยเหมือนกัน
เพราะว่านายธนทรเขาก็เป็นรายชื่อนายกของพักอนาคตใหม่นะครับ
ถ้าเป็นไปได้จึงอยากจะดีเบตกับพลเอกประยุทธ์เพื่อแสดงวิสัยทัศน์ในการบริหารประเทศ
ถ้ามีหน่วยงานไหนหรือองค์กรไหนสามารถจัดให้ได้ตัวเองก็พร้อมที่จะไปนะครับ
ส่วนพักประชาธิปัตย์นะครับนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพัก
วันนี้ยกทีมแกนนำพักไปช่วยว่าที่ผู้สมัครสอสอจังหวัดพิศนุโลก
และนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมหาเสียงรวมถึงแนะนำตัวนายคณิสรมาดี
ผู้สมัครสอสอเขตเลือกตั้งที่ห้าอำเภอนครไทย
ซึ่งเป็นพื้นที่เดิมของนายนครมาฉิมที่ย้ายไปสังกัดพักเพื่อไทย
ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากชาวบ้านเป็นอย่างดีนะฮะอ่า
ถึงขนาดที่แฟนคลับบางคนเนี่ยออกอาการกันเลยทีเดียวนะครับ

เขาชื่นใจไงแฟนคลับนานเจอที
คุณอภิษฎไม่ได้นานไม่หาเจอง่ายใช่ไหม

แต่วันที่สี่เนี่ยวันรับสมัครสอสอวันแรกใช่ไหม

กรุงเทพเขาใช้สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง
ใช่เดี๋ยวฉันจะไปกับคุณสุภาพคลี่ขจาย

ท่านผู้ชมก็รอติดตามไทยรัฐทีวี นะครับนะคะ